มีเรื่องเกี่ยวกับการทำคลอดมาอีกแล้วนะคะแม่คนนึงค่ะ
ลงทุนขุดศพลูกที่เพิ่งคลอดออกมาได้แค่เจ็ดวัน
แล้วเสียชีวิตออกมาขอให้ช่วยผ่าชนะสูตรใหม่
เพราะเชื่อว่ามีเหตุการณ์ที่มันไม่ปกติหลังจากที่คุณหมอเนี่ย
ทำคลอดออกมาแล้วก็บอกว่าลูกของเธอเสียชีวิตเพราะว่าปอดติดเชื้อนะคะ
นางสาวสุมณีบุญมีวัย ยี่สิบสาม ปีเดินทางไปยังวัดโคกหมูอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท
แล้วก็แจ้งให้ทีมอาสากู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันยูจังหวัดชายนาฏ
ช่วยงัดเปิดโลงซีเมนแล้วนำศพลูกชายก็คือเด็กชายทักษพรอบอ้อมหรือน้องภูผา
ลูกชายวัยเพียงเจ็ดวันส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพ
เพื่อตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ นางสาวสุมณีเล่าให้ฟังนะคะว่า
ลูกชายเนี่ยเกิดวันที่สองมีนาคมและเสียชีวิตเมื่อวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
คุณหมอบอกเธอว่าลูกเสียชีวิตเนื่องจากปอดติดเชื้อ แต่ตอนนี้ทางครอบครัวติดใจสงสัยสาเหตุการตายค่ะ
แล้วก็อยากรู้ว่าแล้วลูกติดเชื้อได้ยังไงเพราะว่าตอนลูกคลอดออกมาไหนหมอบอกว่าลูกแข็งแรงดีไง
น้ำหนักตัวก็ตั้งสามกิโลกรัม
แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงแต่หมอที่เขาดูแลเด็กอะค่ะเขาก็บอกว่าเขาหาสาเหตุไม่เจอว่าน้องเป็นแบบนี้ได้ยังไงแต่คุณหมอที่เขาผ่าคลอดอะค่ะเขาบอกว่าคุณแม่น้องแข็งแรงนะคะนะครับปกติดีทุกอย่างก็ส่งให้ พยาบาลที่เขาดูแลเด็กอะค่ะ ใช่ค่ะหนูไม่ทราบว่า ไปอบหรือไปอะไรเพราะว่าหนูไม่ได้เห็นลูกอืมอืมก็เอาไปอบก่อน อืม เลย นางสาวสุมณียังบอกด้วยนะคะว่าหลังจากคลอดแล้ว
ลูกก็ถูกแยกไปไว้ห้องเด็กป่วยวิกฤต
ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องไปอยู่ที่ห้องนั้น

มีอาการความดันมีอาการไตวาย
ตอนแรกเธอบอกขอย้ายโรงพยาบาลแต่หมอไม่อนุญาตค่ะ
แล้วสุดท้ายลูกเธอก็ตายในที่สุด
พอสามีสอบถามเรื่องนี้กับแพทย์นะคะ
ก็ได้ข้อมูลเพียงว่าลูกเนี่ยอาจจะติดเชื้อจากเครื่องมือแพทย์ที่ใส่เข้าไปช่วยหายใจ
เธอก็เลยต้องการส่งศพลูกชายผ่าพิสูจน์
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงค่ะ